หลังเลย แล้วผมล่ะ ผมก็ย
ยาวขาวอย่างนั้นนะคะหยิกๆ แต่ไม่มีหน้า
แต่ไม่มีหน้า แต่ว่า โอ้โหเฮ้ย

แต่ผู้ชายที่ไปด้วยวิ่งร้องไห้แล้วก็กลูกันวิ่งกันแบบ
เห็นค่ะกลุ่มนั้นที่เอาไฟฉายส่องปุ๊บอะ

มันมีจริงรู้แล้วว่าทำไม
เจอเราไม่ได้มโนคือมันเจอกันพร้อมกัน
เรารู้สึกว่าใครพูดว่าผีมันเป็นสะสารมันเป็นมันเป็นแค่วิญญาณอะไรอย่างนี้

ก่อนไปเนี่ยคือเขาเคลมมาแล้วว่า
ไปที่นี่คนเจอมาใส่เสื้อขาวออกมามีรอยปากกามีรอยหมึกอะไรแบบนี้

ใส่เสื้อขาวทุกคนอย่าใส่เสื้อดำไป

แต่อันนั้นคนที่เจอเป็นหนี้อันนี้เจอ
อันนี้จะกึ่งท้าทายเพราะว่าเขาแบกลำโพง
แบกวิทยุอะค่ะไปด้วยแล้วเปิดเพลงพวกบูชาพระแม่
อะไรพวกเนี้ยพวกพระแม่ คือคือรุ่นน้องก็เป็นคนถือ
นางไปลำกัน แต่ละคือด้วยความที่แบบเป็นคนแบบ

คือแบบ คือเราไม่เคยเจอที่แบบว่า
เหมือนอย่างในหนังคือมันจะมาแบบในรูปแบบตกใจ
อะไรอย่างเงี้ยน่า กลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบ กลัว อะไรอย่างเงี้ยแล้ว ตอนคนหน้าไม่มีล่ะที่เห็นทะลุนะคุณยังไม่ไม่ได้จำฝังใจไว้เหรอ
ก็มันผ่านไปแล้วไงคะแล้วคือด้วยความที่แบบเราก็
ชอบ บ่อยอะไรอย่างเงี้ย อะ ไปกันบ่อย มันสดชื่นใช่ไหม
เปิดเพลงก็เดินไปเรื่อยจนคือ จนเดินครบหมดแล้วอะค่ะ

ตอนจะออกมาเจอเอาตอนที่ออกแล้ว

คือเหมือนกับว่า คือเป็นตึกอะค่ะแล้วคือแบบว่าถูกไฟไหม้ถูกไฟไหม้ไปแล้วอะค่ะเป็นโรงงาน
ใช่ไหมคะแล้วคือแบบมันก็เป็นซากธรรมดาไม่มีอะไร
แบบเราก็ด้วยความที่แบบอืมนั่นแหละคงไม่มีอะไร
พอตอนขากลับออกก็เดินออกกันหมด
แล้วเราก็เอะใจสักอย่างหนึ่งนะว่า
แล้วก็มองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายเราก็แงะขึ้นไปข้างบนปุ๊บเราก็
เห็นเหมือนกับ จะคนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่คือของเขาจ้องมาทางเรามันเหมือนสายตาแบบจ้องมาทางเราเราก็
คือด้วยความที่เราก็ไม่ค่อยกลัวอยู่แล้วเราก็เลย

จ้องตามเพราะเราอยากรู้ว่า ใคร ใคร

ค่ะคือเหมือนเป็นโครงเหล็กที่แบบที่เหลือแต่เป็นซากอะค่ะ

คือเห็นแค่ช่วงประมาณช่วงลำตัวได้ถึงหัวแค่นี้ค่ะ
เขาก็มองเรามาแล้วคือแต่เขาเป็นดำนะคะ

แต่คือคนอื่นก็แบบคุยปกติออกไปแล้ว
เหมือนก็คือแบบไม่เจอเลยแล้วกำลังจะกลับก็เดินเดินไป
แต่เราก็คือใจเราคิดอยู่เสมอคิดอยู่ตลอดเวลาค่ะว่า ว่า
ใช่หรือเปล่าเรากลัวเหมือนกับ ถ้าเราเอาแบบ
เราเผลอแบบปุ๊บหลบสายตาแล้วไปอีกทีจะหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
ก็เลยจ้องเอาไว้กลัวผีหายคุณหนุ่ม
นางบอกล็อกช่องไว้กลัวผีหาย

ก็คือเราก็จ้องงั้นจนแบบเพื่อนเดินออกไปหมดแล้ว

แล้วมีเพื่อนด้วยกันก็ตะโกนบอกว่า
เนี่ยพี่กี้พี่กี้อยู่ในนั้นพี่กี้ไม่ยังไม่ออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเดินไปหานางคือนางก็ยืนแข็ง

ค้างเลยนางเหมือนกับว่านางไม่ได้ทำอะไรนางค้างเลย
เรากับรุ่นน้องอีกคนก็เลยหิ้วปีกนางออกมาแล้วลากนางออกมา
เพราะตอนนั้นที่เราเห็นนางคือนางอะแข็งทื่อตัว แข็ง อ้าวไหนบอกจะไปจ้องกับผีทำไมแข็งทื่อล่ะ คือคือคือหนูว่ารู้สึกว่าคือหนูยัง
เห็นว่านางยืนยืนอ้าปากค้างแล้วที่เราเห็นนางคือนางอ้าปาก

เรากำลังมองเขาอยู่อย่างเดียวค่ะแต่คือแบบพอออกมาข้าง

ใหญ่ๆนางถึงจะแบบเออมึงกูเห็นคนจ้องกูนะอะไรแบบเนี้ย
ออกมาตอนที่ลากนางขานางยังทื่อๆอยู่เลย

ตรงข้างทางแล้วก็แบบมึงอะไรอย่างนี้แล้วก็เรียกกันสักพักนึง
นั่นคือโรงงานปากกาที่ไฟไหม้

ไม่มีค่ะก็บอกไม่เห็นจะมีอะไรเลย

อีกหนึ่งโรงงาน โรงงานตุ๊กตาที่ไฟไหม้
เรารู้แค่ว่ามันน่ากลัวแล้วที่เราไปคือสภาพมันก็ยังแบบ
สภาพก็คือก็คือยังเป็นโรงงานอยู่ซึ่งตอนนี้ทุบทิ้งไปแล้วนะคะ

เราขึ้นไปขึ้นไปกันชั้นสองหรือชั้นสามไม่แน่ใจ
แต่ว่าตอนนั้นขึ้นไปกับรุ่นน้องอีกสามคนเป็นสี่คนแค่นี้
อันนี้ไม่ได้ไปแล้วเหมือนกับว่าเราก้าวเข้าไปแล้วสองหรือสามไม่แน่ใจ
แล้วเขาจะมียันหน้าห้องเราก้าวเข้าไปอะแล้วเหมือนกับ
อันนั้นเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเสียงมันมามันมามันมาชัดเกินอะ
เสียงมันมาแบบสมบูรณ์เกินอะคือเราก้าวเข้าห้องไปเสร็จปุ๊บอะ
มันมีเสียงวิ้งเข้ามาในหูเหมือนเวลาเราหูอื้ออะวิ้งเสร็จปุ๊บอะ
แล้วเราก็ได้ยินเสียงคนคุยกันเป็นร้อยคนเลย
เสียงคนคุยกันเสียงเครื่องจักรทำงานเสียงอะไรแบบนี้
ซึ่งภาพที่เราเห็นข้างหน้ามันเป็นแค่ที่กว้าง
เป็นลานโล่งมากเหมือนกับที่ไฟไหม้แล้วเขาเก็บไปหมดแล้ว
ไม่มีอะไรให้เราเหลือแล้วเราไม่รู้เลยว่าตรงนี้เป็นห้องอะไรคือ
ไม่รู้เพราะเราไม่มีประวัติเราไม่เคยเช็คว่าตรงนี้เป็นห้องอะไร
แต่สิ่งที่เราเห็นคือก้าวเข้าไปปุ๊บมันดังวิ่งเข้ามาในหูแล้วมันมีเสียงคนคุยกันเป็นร้อยร้อยร้อยคุยคุยต่อหน้าเราต่อหน้าเราทั้งที่ตรงเนี้ยโล่งนะคะแล้วเหมือนกับว่าเราอะขนลุกแล้วเราก็แล้วรุ่น
จะเป็นเพื่อนก็จะฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือว่าเป็นใครเพราะว่าเราไม่ได้เจอบ่อยๆสิ่งที่เราเจอมามันเจอมาแค่นี้มันจะมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอก ถามว่าเจอบ่อยไหมโอกาสที่เรา เจอ โอกาสที่เราเจอมันเป็นโอกาสที่เราได้เจอจริงๆ โอ้ นี่ ขนาดไม่กี่เรื่องนะเนี่ย
โอกาสเจอกลางวันแสกๆเราก็เจอเราก็ถึงได้บอกว่าของแบบเนี้ยใครไม่เจอพูดไม่ได้ ไม่รู้ ใครไม่เจอจะ ไม่รู้เลยจะคิดว่าแบบอันนั้นมโนอันนี้มโนแต่เราต้องบอกก่อนเราไม่ใช่สายมโนเราไม่ใช่สายบิวเราไม่ใช่สายที่แบบฟังมาแล้วแบบอุ้ยคอยตามจินตนาการ ตาม เราคือถ้าเจอฉันต้องเจอ ใช่ถ้า เห็นเงาฉันต้องเดินไปดูสิว่ามันเป็นเงาของอะไร ไม่รู้ อืมอืม อืมอืม อืม ใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้ว แต่
เราจะไม่เลื่อนลอยว่าเห็นเงาไว แต่สรุปที่โรงงานตุ๊กตาไฟไหม้นั่นคือก็คือได้ยินเสียงอย่างเดียวก็ อย่างเดียวค่ะเป็นเสียงวิ่งเข้ามาในหู
แล้วเสียงคนคุยกันเป็นร้อยๆซึ่งเราไม่เคย เจอแบบนั้น อันนั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องพูดก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าพิสูจน์ไม่ได้ คือเราไม่รู้เลยว่าตรงนั้น มันเคยเป็นในความคิดเรามโนไปว่า คุณคิดว่าอะไรอันนั้น แล้วคิดว่า ในความคิดของตัวเอง
ว่าเขาเคยทำงานกันตรงนี้ตอนที่ไฟไหม้เขาเขาเขาตายกันตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าเสียงคนคุยกันเป็นร้อยอ่า คุณกันใจเข้าใจไหมคะว่าเสียงคนคุยกันเป็นร้อยมันต่อหน้าเราแต่ภาพที่เราเห็นนะมันเป็นแค่สี่เหลี่ยมกว้างๆ มากๆ เป็นเหมือน โล่งๆเหมือนเขาเขาเก็บขยะไป ที่ ลานโล่ง
แล้วเก็บทุกอย่างไปแล้วเคลียร์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าภาพกับสิ่งที่เราได้ยินอะมันมันย้อนแย้งกันมันมาจากไหนเรา
เราจะบอกว่าเรามโนไม่ได้เพราะว่าข้างที่เราไปด้วย
เราก็เลยว่านี่มันเหมือนในหนังที่เราเคยดูเลย
มันเป็นมันอยู่ข้างๆโรงพยาบาลล้างซึ่งโรงพยาบาล
ร้างเราเคยเข้าไปแล้วแล้วเราไม่เจออะไรโรงพยาบาลร้างที่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่เห็นมีอะไรเลยแล้ว
ที่เราลงมาลงบันลังเราเจอพวกใส่เสื้อมูลนิธิเหมือนพวก แบบเก็บศพอะไรอย่างนั้นนะคะเขาขับมอเตอร์ไซคันใหญ่ๆมาแล้วเขาก็ถามเราว่าแบบมาทำอะไรอืม
คุยกันเสร็จสับแล้วก็บอกเรามานี่เขาบอกว่ามีที่ไหนอีกมาแถวเนี้ยเราก็เลยบอกว่าเนี่ยกำลังจะไปอีกที่หนึ่งไปด้วยกันไหมแล้ว
เขาก็เลยบอกว่าอะเดี๋ยวไปด้วยก็ได้อยู่ตรงไหนก็เลยบอกว่าตรงนี้มีบ้าน
ตายายเห็นก็บอกว่าเฮียนนักเฮียนหนาตรงนี้เขาก็เลย
บอกว่าเดี๋ยวเขาไปด้วยแล้วพอเขาไปเราได้ไปกับเขาเรา
รู้สึกว่าเขาว่าเก่งเขาเขาแบบเอาทูบจุดดอกเดียวแล้วเขาก็เอาด้ามทูบมาเขียน
กับพื้นเขาก็บอกว่าถ้ามึงมีจริงออกมาให้กูเจอหน่อย เขาก็ท่องอะไรของเขา โอ้โห
เป็นน้ำเป็นแหนเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะบอกรุ่นน้องก่อนแล้วว่าถ้ามีอะไรอะอย่าวิ่งนะเพราะถ้า

เราก็จะบอกเลยว่าแบบเออค่อยเดินแล้วเราไปกี่ทีเราก็จะเข้าได้

ตัวบ้านแล้วเราก็จะกลัวเราก็จะไม่กล้าเข้าจน

นแต่ว่าไปกี่ทีก็คือเราไม่กล้าเราก็จะไปได้แค่แบบไปปลายกับไม่ถึงหรือไม่ลึกจนวันที่มีคนนี้
ไปด้วยมูลมูลนิธิเนี่ยเขาก็เลยเขาก็เดินนำเราไปเลยเขาก็เดินนำไปแบบอย่างเก่งเลยค่ะเราก็เลยบอกว่าเนี่ยเจ๋งอย่างเงี้ยโอเคเราก็เลยเดินตามเขาปกติแล้วเนี่ยจะไม่เดินนำหน้าอันนี้คือเดินต่อจากเขาเลยเพราะคิดว่าเขาเก่งเขา
ของถึง ขนาดจุดนู่นจุดนี่มีมนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดไป ก่อนว่า เออแน่ จริงงั้นฉันตามคุณไปเลยจากเราไม่เคยเข้าปกติเดินจะอยู่ระดับกลางๆ กึ่ง ท้ายจะได้กลับตัวออกเร็วหน่อยนึง ทีนี้ เราก็เราก็เดินนำหน้าเลยทีนี้เราเข้าไปในบ้านมันจะมีต้นไทรต้นต้นไทรเลยแบบแบบละละห้อยห้อยห้อยอย่างเงี้ย เราก็แบบโอ๊ยดีไว้วันนี้ได้มาลึอืมมึงแน่จริงมึงออกมา อืมเออเออ เออเออ เออเออ เออ เออเออ กไม่เคยมาลึกขนาดนี้เลยก็ได้เข้าไปลึกทีนี้
คนนี้เขาก็เดินเลี้ยวขวาเข้าไปเรากำลังจะเดินตามเขาไปเลยค่ะกำลังจะเลี้ยวขวา

ทำให้รู้ก็คือว่าบางอย่างหนังที่มันเกิดขึ้นมันเอามาเอามาจากเหตุการณ์จริงเขาสตาร์ทมาสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทอย่างเงี้ยเท่าไหร่ก็ไม่ติดอะแล้วเราก็กำลังจะขับรถออกเขาก็แบบพี่ครับรอผมก่อนอย่าเพิ่งไปจนเราต้องส่องไฟฉายให้เขาอะ
แล้วเขาก็เข็นมอเตอร์ไซค์ของเขาไปทั้งนี้เราก็กลัวเขาก็เข็นมอ
ไซค์ของเขาว่าไปไปข้างหน้าแล้วเขาคงไปจัดการข้างหน้าเขาสตา

ไปคือมันน่ากลัวมากซึ่งสมัยนี้มันมีโรงงานมีถนนมีไฟขึ้นมามันไม่น่ากลัวแล้วค่ะ ไม่ได้กลับค่ะคือล่าสุดอะมีมีล่าสุดมีรายการ แล้วได้กลับไปอีกมาที่นี่
รายการหนึ่งเนี่ยเหมือนกับเขาเขาจะทำรายการเขาทำสกู๊ปเขาก็ถามเราเลยเลยบอกว่าเราเคยไปที่เนี่ยที่เราคิดว่ามันมันน่ากลัว เขาก็เลยแบบเหมือนก็จะไป แล้วเหมือนกับพอไปปุ๊บอะ ถ้าคน ที่สุดแล้ว

ไม่ได้แล้วเพราะว่าหญ้ามัน คุมทั้งหมด หญ้ามันปิดทั้งหมดจนมองไม่เห็นแล้ว แต่เรายังจำได้เราเลยบอกเขาว่ามันอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาเลยบอกมัน ใช่เหรอก็แยกนพวงศ์นั่นแหละค่ะ แต่ว่า ตัวบ้านตอนนี้มันโดนหญ้าปิดจนมองไม่เห็นแม้แต่อะไรเลยว่า มีบ้านอยู่ต้นไม้บังเยอะมากจริง ๆล่าสุดเพิ่ง ไปมาเมื่อไม่ถึงเดือนนี้ ตรงเนี้ยปิด เอออยู่ตรงไหนที่ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหนได้ อ๋อ ต้นไม้ปกคลุมไปมาล่าสุดอ๋อหล่อนยังกลับไปดูกันอีกเหรอได้เข้าไหม อีบ้าล่าสุดไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้าค่ะเพราะว่าเพราะ ว่ามันเป็นหญ้าปิดแล้วเขาเขียนป้ายไว้แล้วไงว่าห้ามแบบ บุกรุกห้ามอะไรอย่างนี้ มันเต็ม ห้ามเข้า
แต่วันนั้นก็ยังแบบแง้มๆย่าแล้วก็คนที่ไปด้วยก็เลยบอกเขาว่าลองลอด ไปดูสิ ลองลอดไป ดูก่อนเราไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
แต่ว่าอันอย่างนี้บอกเลยว่ามีบ้านอยู่เขาก็แบบใช่เหรอพี่ดูยังไงก็ไม่มีบ้าน
เขาก็เลยมุดไปดูเขาบอกพี่น่ากลัวเขาบอกมีอยู่จริง

ก็คือมันมีป้ายอย่างนั้นเราเราแล้วเหมือนกับเขาจะไปทำสักประมาณเหมือนสกู๊ปเล็กๆอย่างเงี้ยเขาก็กลัวมันติดออกกล้องมาเดี๋ยวจะแบบโดนเจ้าของบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าสมัยก่อนที่ไปกับสมัยนี้มันต่างกันไงคะ
คือสมัยนี้ถ้าเราไปอย่างนี้มันออกทางสื่อทางอะไรอย่างนี้

ซึ่งสมัยก่อนไม่มีไม่มีสื่อเราไปที่ไหนก็ไม่มีใครรู้อยู่แล้ว

เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เรียกว่าหลายๆคนคงจะหลอนกับสิ่งที่ทั้งสี่คนเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับ
แต่วันนี้เราจัดให้ เราได้มีการนะครับที่จะพาทั้งสี่คนเนี่ยนะฮะไปสำรวจที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง
ซึ่งทั้งสี่ท่านเนี่ยไม่เคยไปมาก่อนเลยเดี๋ยวลองตามไปดูนะครับว่า ทั้งสี่ท่านรวมถึง
เอาพวกอีกไหม หรือจะแค่สี่คน

อะถ้างั้นเอาแก๊งคุณนั่นแหละลองไปดูที่โรงพยาบาลเฮี้ยนแห่งนี้เดี๋ยวกลับมาครับ
พวกหนูพร้อมที่จะเห็นเลยค่ะ ออก

ของ